ไปดูเรื่องของกินกันต่อเพราะว่ามันยังไม่จุใจรายการของเราต้องจัดให้เต็มนะคะ
ใครที่ชอบกินกุ้งพาคุณผู้ชมไปกินกุ้งที่จังหวัดกำแพงเพชร
เพราะว่าเขาจะจัดเป็นงานใหญ่เลยนะคะคุณผู้ชม
เริ่มวันนี้เป็นวันแรกแล้วนะคะกับงานเทศกาลกินกุ้งกล้ามกรามและเกษตรแฟร์ค่ะ
งานนี้นะคะจังหวัดกำแพงเพชรก็จัดขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่นะคะ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนี้นะคะก็มีนโยบายให้หัวหน้าส่วนราชการในอำเภอต่าง
ดำเนินการปล่อยพันธุ์กุ้งกล้ามกรามลงสู่แหล่งน้ำ
เป็นการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพรวมถึงคุณภาพชีวิตของประชาชนนะคะ
ที่อำเภอโกสัมภีนครปล่อยกุ้งกล้ามกรามไปแล้วตั้งแต่เดือนมีนาคม
ไม่กี่วันไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ที่ผ่านมาก็ถือว่ามีผลผลิตเป็นอย่างดี

งานนี้นายสะดุดีพุทธังในอำเภอโกสัมภีนครพร้อมกับชาวบ้าน
ก็นำอุปกรณ์เหมือนจะเป็นอวนเป็นแหหรืออุปกรณ์ต่างในการดักจับกุ้ง
ลงไปเลยค่ะลงไปในสระน้ำแล้วก็ในแม่น้ำปิง
เพื่อไปดูหน่อยซิกุ้งกล้ามกรามที่ปล่อยลงไปตั้งแต่เดือนมีนาคม
ตอนนี้โตหรือยังปรากฏว่าตัวโตเลยนะที่จับมาได้เนี่ยนะคะ
ก็เลยเป็นที่สนุกสนานของชาวบ้านได้จับกุ้งได้เห็นผลงานของตัวเอง
ปล่อยกุ้งไปแล้วมันเติบโตอย่างไรนะคะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่จับมาเท่านั้นจับมาแล้วเอามาทำอะไรล่ะคะ
ย่างกันซะเลยค่ะเผากันซะเลยค่ะตรง
แน่นอนชาวบ้านเขาก็ถือว่าได้นำมาแปรรูป
มารับประทานกันอย่างมีความสุขนะคะ
นายอำเภอเองหัวหน้าส่วนราชการเองก็ทดลองชิมกุ้งให้ชมด้วย
บอกว่าแม่รสชาติดีหวานกรอบอร่อยเลยทีเดียวนะคะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาภาพมายั่วให้คุณผู้ชมคนรักกุ้งได้เห็นกันก่อนว่า
ถ้าอยากจะไปกินกุ้งกล้ามกรามสดไปเที่ยวนะไปเลยงานนี้
ที่จังหวัดกำแพงเพชรเขาจัดวันที่สี่ถึงวันที่สิบสามพฤษภาคมค่ะ
บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งงานล่ะค่ะที่สร้างเสริมการสร้างอาชีพสร้างรายได้
แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดนะคะ
รวมไปถึงส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดกำแพงเพชรด้วย
กำแพงเพชรไม่ได้ไปกินแต่กล้วยไข่เขามีกุ้งกล้ามกรามตัวโตแบบนี้ดูสิ
เห็นแล้วนะมันเรียกน้ำย่อยกระตุ้นน้ำลายเป็นอย่างดีเลยทีเดียว
เดี๋ยวจะไปซะตอนนี้เลยนะคะนี่วันแรกด้วยนะ
ใช่แล้วนี่โอ้โหจิ้มเข้าไป
จิ้มโชว์นี่กินอวดเลยนะเนี่ย